ทางไม่เกี่ยวกับแม่น้ำหนึ่งไม่เกี่ยวกับเจ๊ฟองเบียร์นะฮะ
แต่ว่างานนี้เป็นเรื่องของสาวโรงงาน
เขาเต้นแก้บนเต้นแก้บนคือไปถูกสลากเหรอ
ไม่เกี่ยวกับสลากด้วย เต้นแก้บนเพราะว่าเจ้านายจ่ายโบนัสสามเดือนเต็มๆปลายปีฮะ เออ
ยายสุนีมากับยี่กุ๋ย
ยันตั้งเวลานี้แม่งกายิงเว้ย
ค่ะ
ทำไมใช้คำว่าเต้นแก้บนไม่ใช้คำว่ารำแก้บน
เพราะงานนี้มาจากทุกสัญชาติทุกอากับกิริยา ครับ
มีทั้งเต้นดึงดาวมีทั้งเต้นแบบอินเดีย
หมุนไปรอบเหมือนวิ่งข้ามภูเขารำก็มีด้วย
นี่คือการฉลองของสาวโรงงานบริษัท
โรงงานชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ของนิคมอุตสาหกรรมบางปะอิน
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเต้นแก้บนแบบนี้
เพราะมีโบนัสสามเดือนโหสามเดือนเลยเหรอ
นี่ขนาดยุคโควิดนะยังได้โบนัสสามเดือน
แสดงว่าธุรกิจดีมากแล้วแก้บนกับอะไร
ตรงกลางนี่แหละสิ่งที่เขาแก้บนคือตรงกลาง

นี่คือน้ำผู้วังมัชชาหรือมัชชานุฮะ
น้ำผู้มัชชานุคือเป็นที่เคารพนับถือเหรอ
ไม่รู้ว่าอยู่ตรงนี้ก็อยากลำอยากเต้นนะครับ
เจ้าของโรงงานบอกเขาไม่ได้มีการห้ามแต่ประการใด
ที่สำคัญเอาเครื่องเสียงมาให้เต้นแก้บนอีกต่างหาก

ใจดีมากก็เลยมีเพื่อนเนี่ยถ่ายคลิปไว้ถ่ายคลิปไว้ให้เป็นหลักฐาน
ใครเต้นเรียบร้อยแล้วรางวัลก็คือการเต้นนั่นเอง

งานนี้อลังการจริงแล้วเขามีเขามีเพจโรงงาน
พอมีเพจโรงงานว่าบางโรงงานได้ขนาดนี้ได้ขนาดนั้น
โรงงานเขาก็ร่วมแสดงความดีใจ
บางคนยังบอกโหพี่พี่โชคดีมากพี่คือโรงงานนี้นะ
พี่โชคดีมากยุคโควิดนะหนูโดนทั้งลดเงินเดือน
หนูไม่มีโบนัสแต่อย่างพี่เนี่ยได้ถึงสามเดือนเขาบอกเปล่าไม่ใช่สามเดือนเอ้าสองเดือนเหรอ
รวมทั้งหมดเป็นห้าเดือนสำหรับปีนี้แล้วดูไว้เป็นแนวทาง

แล้วอย่าลืมหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เต้นแก้บนกันแล้วกัน
ผมว่าที่คุณสุประโชคเอาข่าวนี้มาออกในช่วงเวลานี้
น่าจะมีนัยยะสำคัญ

คุณยิ่งหัวเราะผมยิ่งใจคอหวั่นไหว

ถ้าสามเดือนปุ้ยจะเต้นให้แรงกว่านี้อีก

อย่าให้พี่สองคนชงกันอยู่แค่สองคนช่วยหน่อย